เขาไม่ห่วงหรอก คราวที่แล้วบอกว่าเรียกแฟนก็ได้ อ่า ไม่ใช่ก็บอกว่าก็แล้วแต่

บก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหมอดูเขาบอกให้เงียบไง แต่แล้วที
ก็มีแบบโคนันทุกคนแบบ
สืบสืบสืบก็เลยเออทำอะไรไม่ได้แล้ว

ก็มีเอ่อหลากหลายสำนักค่ะ
เขาก็จะบอกว่าถ้ามีก็เงียบๆดีกว่า
เลยตามเลยอะไรอย่างเงี้ย ได้มีกลับไปถาม เขาบอกว่าเฮ้ยให้เราให้ให้เงียบแต่มันกลายเป็น มันมันเป็นแบบนี้ไปแล้วเขาบอก เดี๋ยวเดี๋ยวดูหนูงมงายอะแต่ว่าหนู
กี่เปอร์เซ็นต์อะกี่เปอร์เซ็นต์เชื่อหมอ
ไปว่าเออ มันมันออกข่าวแล้ว
เป็นไรไหมคะเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็ก็เลยเลือกเลือกที่ยังไม่ลงรูปอะไรใด ก็ยังไม่ลงดีกว่าค่ะ
เพราะว่าจริงๆเอาจริงๆก็เพิ่งคุยมาแบบสักพักนึงอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบแน่
ใจก่อนคือจริง ๆ ความตั้งใจจริง

ทันโคนัน แต่บอก
ได้มีแนะนำวิธีแก้หรืออะไรไหมแบบว่าบอก เสริมซักทางไว้หน่อย ไม่ไม่ได้บอกค่ะ
เออเดี๋ยวต้องถาม หนูเชื่อหมอดูร้อยเปอร์เซ็นต์หนูเชื่อเท่าไหร่ ก็

แต่ว่าที่เหลือเราก็ต้องดูตามความเป็นไปได้

เราก็ต้องทำความรู้จักไปเรื่อยๆ

หลายอย่างที่มันต้องแบบปรับหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาดูไปเย

ใครแบบ ใช่ค่ะเลยมอง

เคยเจอแล้วตอนในกองละคร

ยังแบบไม่ได้พูดอะไร เดี๋ยวนะ

ไม่รู้ค่ะ ไม่มีใครร

ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเออไม่ได้คุยแล
วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ทันแล้วค่ะพูดถูกแล้ว ถ้าอย่างวันวันวัน

ในกองเราจะต้อง keep cool แบบยังไงไม่ให้เพื่อน

ก็ทำเป็นนิ่งๆ ใช่เพื่อนก็แบบ
แซวแซวแซวอะไรอย่างเงี้ยใช่
เขามีแอบแบบแอบดูแลเราแบบห่างๆอะไรอย่างนี้ไหม ไม่มีค่ะวันนั้นไม่แทบจะไม่ได้คุยกันเลย คืออย่างนี้เต้ยแบบ

คนอะ มีคนไปแอล หนุ่ม ค่ะ
หนูแล้วอะไรเงี้ย เขามา เล่าให้ฟังไหมคะแบบ อ๋อเหรอ คะ ไม่ไม่ไม่ไม่รู้ค่ะ แต่แล้วเขาน่ารักไหมคะแฟนผมน่ารัก น่ารักไหมน่ารักไหม ก็น่ารักดีค่ะก็น่า
วี เขาหน้าเหมือนน้องหรือพี่เต้ยนะบางคน ใหญ่ มี คนบอกหน้าเหมือนน้องชายค่ะบางคนก็บอกหน้าเหมือนเต้
เขาบอกว่าคนหน้าเหมือนกันมันจะเป็นเนื้อคู่ เหรอ งั้นงั้นพี่ย้อนกลับไปถาม

ไม่หรอกแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องแบบใช้เวลาเรียนรู้กันมากกว่าค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเออเราหน้าเหมือนกันแล้วมันจะต้องอะไรอย่าง ก็ มีคนทักเยอะ
มีเห็นในเน็ตอะไรเงี้ยค่ะใช่ วันนี้เขามาไหมคะ

แต่ว่าที่มาทุกครั้งคือพี่เซนต์มากับมิวทุกครั้งค่ะ อ่า

เมาหรือเปล่า นาง เมา

สมมติมิวยืนถ่ายรูปนางก็จะยืน
แล้ววันนี้แอบเห็นนางก็ยิ้มไง มอง
รรยาเราก็ยิ้มไง แล้วเราอยากให้คนของเรามาดูแลเราแบบนี้ไหมคะ

เห็นภาพแบบนี้ก็อยาก เราอยากขยี้ค่ะเพราะ
หมอดูบอกว่าไม่ให้พูด อ๋อ
ทำให้รู้สึกสะดุดหรือว่าแบบเอ๊ะ มีความเอ๊ะ
ถ้าเอาจริงๆอะด้วยความเอา

ด้วยค่ะ แต่ว่าเกี่ยวกับตัวเองก็คืออยากคุยให้แน่ใจก่อนเพราะว่าเราทำงานตรงเนี้ยไม่อยากมีข่าวแบบคุย
เลิกคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็คือไม่ได้คุยกับใครเลยสองปีแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออลองคุยพอมันมีข่าว
มาก็แบบยังไม่ค่อยแบบอยากพูดเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ที่บอกว่าไม่กล้าพาไปเจอเพื่อนเพราะอะไรคะกลัวเพื่อนแซวหรือว่ากลัวเพื่อนถ่ายเห็นลงไอจี เอาจ
จริงยังไม่มีเวลาไม่มีจังหวะเลยค่ะ เพราะว่าเต้ยก็ถ่ายละครอยู่ด้วยสองเรื่องใช่ ได้เจอกันบ่อยไหม มีเวลาให้กัน
ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็นั่นแหละค่ะ
ละครเจ็ดวัน ล่าสุดบ้านที่ เขา ใหญ่ ไปเตรียมสร้างไว้เมื่อไหร่ บ้าน ที่เขา ใหญ่ ก
หน่อย ทำไม ใจไปที่นั่นทำไมถึงไปที่นั่น

อยากได้บ้านแบบติดทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าบังเอิญว่าพูดไว้

เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นมุมแบบเ
ยบๆสงบสงบอะไรเงี้ยค่ะ ข้างหลังก็เป็นแบบเหมือนป่าๆหน่อย
ก็ชอบแบบ แต่คือก็สั่ง renovate ใหม่
เพราะว่าอันเก่ามากแล้ว
ที่เหมือนเขาสร้างมาตั้งแต่แบบสมัยตอนที่เต้ยเพิ่งเกิดเลยค่ะก็เลยเหมือนกับ
ต้อง renovate หมดเลย เป็นสไตล์ไง เป็นสไต
ไหนไม่แน่ใจค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเอาที่เราแบบรู้สึกว่า เอาความชอบของเรา
เราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเออมัน
สบายเราไปแล้วเราได้ relax อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ใส่เสื้อไหมคะ

ต้นปีหน้าค่ะน่าจะได้แบบไปไปพักไปอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ดาราสาวถอยหลัง